เรามาดูเรื่องของศึกส้มเน่ากันหน่อยคุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวของแม่ค้าสองคนที่ตลาดอายาราจังหวัดปฐุมธานี
แม่ค้าคนหนึ่งเขาไปซื้อส้มจากแม่ค้าอีกคนหนึ่งตลาดเดียวกัน
ซื้อมาสิบหลังเปิดดูอ้าวมันเน่าซะ
สิบรังซื้อมายี่สิบรังเน่าไปสิบรัง
ก็เลยไม่พอใจนะฮะบุกเข้าไปเอาส้มเนี่ยไปเทที่บริเวณหน้าร้านของแม่ค้าที่เขาไปซื้อส้มมา
บุกเข้าไปวันแรกวันที่สองก็ไปต่อว่าอีกสองวันติดนะฮะ
คนที่เขาโดนว่าเขาก็แบบโอ้โหของขึ้นนะฮะไม่ยอม
เพราะตอนแรกเขาบอกว่าถ่ายรูปส่งมาให้ดูสิว่าส้มเน่ามันเน่ายังไง
จะได้เอาไปคืนเจ้าของสวนเขามันคืนได้อะไรแบบนี้

แต่เอาส้มไปราดไปเทหน้าร้านเขาแล้วก็ไปต่อว่า
คนที่โดนต่อว่าก็บันดาลโทษะคุณผู้ชมคือไม่ไหวแล้วอธิบายก็ไม่ยอมฟัง
หยิบปืนลูกโม่มาตบหน้าซะหนึ่งทีแล้วก็รัวยิงจนหมดแม็กซ์ครับ
แม่ค้าที่เอาส้มไปเทหน้าร้านเขาเนี่ยเสียชีวิตเลย
ไม่ได้เชื่อนะแค่เรื่องของส้มนี่ทำให้คนถึงกับเอาชีวิตกันได้แบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านขายส้มที่ชื่อว่าศรีวิไลครับ
ชื่อว่าศรีวิรัยผลไม้นะฮะในตลาดอายราตำบลครองสองอำเภอครองสองที่ปทุมธานีนะฮะที่อำเภอคลองหลวงนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพอไปเจอนะฮะเจ้าที่ก็ไปพบกองเลือดอยู่ที่หน้าร้าน
ผู้บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติไปแล้ว
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาทราบชื่อคือนางสาวสรรญาศักดิ์แสงอายุสามสิบปี
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดที่หน้าอกที่หน้าท้องสามนัดนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของแผงส้มตลาดอายรา
เขาบอกว่าอยู่ข้างกันแหละแผงใกล้กันนะก็ขายของกันมานานนมนะฮะ
ก็เป็นแม่ค้าขายส้มตลาดเดียวกันจับได้พร้อมของกลางเป็นปืนลูกโม่จุดสามแปดหนึ่งกระบอก
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดอีกสี่ปลอก แล้วก็กระสุนปืนอีกสิบนัดนะฮะ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด

เขาเป็นคนยิงนางสาวสรรญาจริง

ผู้ตายมายืนต่อว่าที่ร้าน

จริงต้นทุนมันก็เพียงไม่กี่บาทแล้วนะฮะ

ขณะที่เมื่อวานเองก็นำส้มไปเทที่ร้านแล้วครั้งหนึ่ง

ถ่ายรูปส่งมาดูซิมันเน่าจริงหรือเปล่า
จะได้เอารูปส้มเน่าส่งไปให้กับเจ้าของสวน

สุดท้ายเนี่ยพอถูกว่าเข้าหนักเข้าหนักเข้า

หยิบปืนที่เขาเอาไว้ในลิ้นชักที่แผงขายส้มเนี่ย

แล้วก็ยังโมโหอยู่ฮะ

รัวยิงใส่จนหมดแมกกาซีน

แล้วก็ยืนรอตำรวจเพื่อมอบตัวกับ
อาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยที่ไม่ได้รับ
อนุญาตแล้วก็ไม่มีเหตุจำเป็นอันควร
ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ